ดาวสุภาษราถ้าเจอดาวที่ไหน
สนุกสนานที่นั่นแน่นอนค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุย
มาดูวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้าน
บางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชร
บุรี
ว่าแต่ดาวจะไปทำอะไร
ตามไปเลยสายผจญภัยอยู่แล้ว
เอาไหนทางลงอะคะ ทางนี้ฮะ โทษโทษค่ะ
คุณผู้ชมคะชุมชนบ้านบางขุนไซแห่งนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน
มาตั้งรกรากที่นี่ตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลายนู้นเลยค่ะ
ด้วยความที่เป็นชุมชนติดกับทะเล
วิถีชีวิตจึงมีความผูกพันกับทะเลค่ะ
ยึดอาชีพทำการประมงเป็นหลัก
ไม่ว่าจะเป็นการหาปูหาปลาหาเคย

และที่สำคัญคือการหาหอยเสียบ
แล้วนำไปแปรรูปเพื่อออกจำหน่ายค่ะ

ไปเรียนรู้วิถีของชุมชนแห่งนี้

เลิกงามยามดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม

ทำไมมันไม่ร้องกระตากกระตากเหมือนแม่ไก่

พี่เขาก็ใจดีมาเจอกลางทางพอดีเนาะพี่

โอเค

น้ำขึ้นมาแล้วครับใช่ครับเวลาเรา มีจำกัดครับ
เราจะพาไปหาหอยหอยหอยพี่แถว

เราจะ ลงไปเหยียบได้เลยเหรอเราต้องมีอะไรก่อนไหมอะ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์มาให้ครับเป็นถุงมือกับถุงเท้าครับ

เอาต้องใส่ถุงมือถุงมือถุงมือถุงมือถุง ผิดผิด

พื้นที่ตรงนี้ที่หาหอยเนี่ยค่ะ
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นที่ยังไงคะ อ่า
เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับเป็นสาธารณะครับ
สามารถเก็บหอยด้วยมือห้ามใช้เครื่องทุ่นแรงได้ครับ

ที่ว่าเป็นทะเลโคลนนะครับ โอเคไป

ลุยกัน อันนี้เป็นกระดานจีบหอยนะครับ
เคยไปเรียนเซิร์ฟนะจะคล้ายกันหรือเปล่าไม่รู้
ที่นอนราบบนไม้นี่ไปได้เลยครับ
นอนราบเหรอคะแล้วน้ำตกล่ะคะน้ำตก

ใช่ครับเราจะอยู่ท่านี้ประมาณหกชั่วโมงครับ
เราจะอะเนี่ยเอามือกาวไปข้างหน้าเป็นเลนอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเราก็จะเจอแล้วหนึ่งตัวเนี่ยหอยเสียบ

อ่าใช่ครับใช่ เจอแล้วหอยหนึ่งตัวหอยเสียบ

เราจะใช้ขาถีบเพื่อดันกระดานให้ไปข้างหน้าครับ

เฮ้ย ทำได้แล้ว ไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปเก็บ
หอยกัน คุณผู้ชมพี่มิ้นบอกว่าหอยเสียบเนี่ยเขาจะอยู่ในดินก้อนแข็ง
ใช่ครับเป็นบ้านของเขา อันเน่ ได้อีกแล้ว นี่นี่น้ำกำลังขึ้นแล้วนะ ปางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงจะ น้ำขึ้นเนี่ยเขาใช้เว ใช่ครับ